ดิฉันก็มีภาพเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีใครจะไปคิดล่ะคะ
อยู่ดีล้อรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพุ่งเข้าไปในร้าน
โอ้โหกระจกแตกข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้ค่ะ
นี่คือร้านสะดวกซื้ออยู่ริมถนนก่อนขึ้นสะพานต่างระดับหนองไม้แดง
เมืองชนบุรีก็ต้องไปตรวจสอบอะเป็นล้อของรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
อยู่ดีก็พุ่งเข้าไปแบบนี้คือโชค ดีไม่มีใครยืนอยู่ครับ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บล้อนี้เลย
แต่หน้าร้านมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่เสียหายนะคะเนี่ยสามคัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองค่ะ

เจ้าของล้อรถเนี่ยเป็นรถพ่วงสิบแปดล้อเลขทะเบียนแปดห้าห้าเก้าสามแปดชลบุรีค่ะ
จอดอยู่ริมถนนคันนี้เลย
ล้อข้างหลังซ้ายหลุดหายไปนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตกใจมากนะ
เขาอยู่ในร้านสะดวกซื้อได้ยินเสียงดังหันไปอีกทีล้อพุ่งมาค่ะ
โชคดีตรงนั้นไม่มีใครอยู่ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
ซื้อของอยู่ค่ะ ขอเข้าไปซื้อของไหมนะ เสียงเป็นไงครับ ระเบิดดังตุ้มเลย ใจค่ะ แล้วก็ไฟระเบิด ค่ะ มันกระจกมันแตกไง ครับตกใจไหมครับ ก็เป็นเสียงอะไรครับตอนแรก มีระเบิดด้วยเหรอ อ๋อ มาซื้อของที่เซเว่นนะครับ ค่ะ คือเราเพิ่งลง

เราซื้อของอยู่กำลังจ่ายตังค์อยู่ค่ะ มอไซค์ค่ะ เอารถอะไรมาครับเนี่ย
คนขับรถพ่วงชื่อว่านายธนกรพงพันธ์อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองชนบุรีค่ะ

ขับรถโดยประมาทไม่เช็คสภาพความพร้อมก่อนใช้รถทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายค่ะ
ก็ยังดีที่มาแต่ล้อนะนะคะ
รถไม่มาด้วยไม่งั้นจะยุ่งกว่านี้ นะ

แวะมาแต่ล้อไม่ได้นะอันตรายนะคะ